คุณผู้ชมครับเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้นะครับ
พาไปดูคดีสะเทือนใจชาวพุทธคนร้ายลอบยิงพระอาจารย์บัณฑิต
หรือว่าพระหมอเจ้าวาดวัดป่าต่อเสียดที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ผ่านมาหกปีตอนนี้สารชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วนะครับ
ติดตามจากเปิดแฟ้มคดีดังครับ
หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
คนร้ายลอบยิงพระบัณฑิตสุปันทิโตมหรือพระหมอ
เจ้าอาวาสวัดป่าต่อศรีเสียดจังหวัดอุดรธานี
ขณะเดินกลับจากการออกบินทบาทญาติโยมในช่วงเช้า
ดักสังหารอย่างโหดเยี่ยม
เหตุการณ์นี้สร้างความเศร้าสลดให้กับชาวบ้านในพื้นที่
และพุทธศาสนิกชนที่เคารพนับถือพระหมอ
ต้องสูญเสียพระที่เลื่อมใสสัทธาพระนักปฏิบัติสายหลวงตามหาบัว
สร้างวัดวาอามรามมากมาย
หลังเกิดเหตุตำรวจพุ่งประเด็นขัดแย้งที่ดินวัด
ระดมชุดสืบสวนสอบสวนแกะรอยมือปืนลั่นไกลสังหาร
ก่อนสาวไปถึงผู้ร่วมขบวนการเข้าค้นจุดต้องสงสัย
หาพยานหลักฐานมัดตัวฆาตกรใจโหด
ผ่านไป ยี่สิบสี่ วันจับกลุ่มปัญจ๋าชามรีแสนมือปืน
ได้ที่บ้านพักในจังหวัดกรสินสารภาพยิงพระหมอจริง
แต่อ้างไม่รู้ว่าถูกจ้างให้มายิงพระแต่ก็มีเงินเป็นแรงจูงใจ
รู้สึกสำนึกผิดเข้าขอขมาต่อพระพ่อของพระหมอ
เพื่อขออโหสิกรรม เมื่อถูกสอบสวนอย่างละเอียด
ปัญจาได้รับการว่าจ้างจากดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวัน
ในขณะนั้นสังกัดสพเมืองอุดรธานี
หลังก่อเหตุหลบหนีข้ามแดนไปสปลาว
จึงประสานรับตัวมาดำเนินคดี
และยังพบผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนคือบุญนาคหงสาคำทำหน้าที่ชี้เป้า
ได้ตัวมือปืน ได้ตัวคนกลางแล้วเนี่ย
ได้รถได้วัตถุพยานบางส่วนแล้วเนี่ย
ก็คือการประมวลที่จะต้องเอาให้ถึงตัวคนจ้างวาน
ดาบตำรวจชาญชัยซัดทอดบันเจิดฉัดภัยทูลหรือเสียบั๊ก
เศรษฐีเมืองอุดรและเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเป็นผู้จ้างวาน
อ้างบันเจิดให้ข้อมูลว่าพระหมอมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
มีความสัมพันธ์กับศรีกาหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตภรรยาของบันเจิด
เชื่อเกิดจากความหึงหวงสั่งติดตามความเคลื่อนไหวนานหนึ่งเดือน
แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น
พูดให้พระเสียหายแล้วครับว่าว่าพระเป็นพระไม่ดีพระอมเงิน อมเงินวัดอมเงินสงฆ์แล้วก็มั่วสีกาอย่างเงี้ยครับพูดคือพูดว่าพูด หาทางเสื่อมเสื่อมเสียให้พระนะครับ กลัวถึงสำนึกผิดถึงมารับสารภาพถึงมามอบตัวนะครับ ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานพิสูจน์คำให้การ
ที่สำคัญพบข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ

ทำให้เชื่อได้ว่าบันเจิดมีส่วนเกี่ยวข้อง
กระทั่ง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน
สารอนุมัติหมายจับบันเจิดฐานจ้างหวานฆ่า
และเข้าจับกลุ่มตัวแต่เจ้าตัวให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา

สารชั้นต้นตัดสินประหารชีวิต
ปัญจาชามรีแสนมือปืน
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
สารภาพเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวานผู้จัดหามือปืนตัดสินประหารชีวิต
ให้การรับสารภาพคงจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนบุญนาคหงสาคำสารยกฟ้อง
บันเจิดหรือเสียบั๊กสารพิพากษา
ประหารชีวิตฐานจ้างวานฆ่าผู้อื่น
สารอนุญาตให้ประกันตัว
มาหกปีคดียังไม่สิ้นสุด
เสียบั๊กยื่นอุทธรณ์ต่อสู้คดีอีกสองศาล